เรื่องนี้กันบ้างนี่เป็นเรื่องของวาดที่เจ้าบ่าวเขาบอกอีกสองวันเขาจะแต่งงานแล้ว
ก็จะโชคดีแล้วนะคะแต่ปรากฏว่ามันเจอโชคร้ายซะก่อน
มีคนเข้ามาในร้านแล้วเอามีดจี้ชิงเงินสดในร้านของเขาไปหนึ่งหมื่นบาท
คาดว่าจะเป็นอดีตลูกจ้างค่ะ
แป๊บเดียวเองคุณผู้ชมค่ะหนึ่งนาทีใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อเช้านี้เลยนะคะตอนประมาณเก้าโมงครึ่งมาเลยขี่มามอเตอร์ไซค์แบบนี้ค่ะ
แล้วเอามีดมาจี้ชิงทรัพย์เจ้าของร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่ตำบลหนองกินเพลที่จังหวัดอุบลราชธานี
ได้เงินไปหนึ่งหมื่นบาทนะคะคือผู้เสียหายเขาบอกว่าเอามีดปลายแหลมมาขู่ให้เขาแบบออกมาจากถังเงิน
แล้วก็หยิบถังไปพร้อมกับเงินในถังเลยนะคะซึ่ง นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้
อีกสองวันเนี่ยเขาจะแต่งงานอยู่แล้วพอมาเจอเรื่องแบบโชคร้ายแบบนี้ถูกจี้
ที่ร้านแบบนี้ก็รู้สึกแย่แต่ก็โชคดีอยู่ตรงที่ว่าตัวเองก็ยังปลอดภัยนะคะ
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบภาพที่กล้องวงจรปิดคาดกันว่าอาจจะเป็นอดีตพนักงานร้านนะคะ
เพราะว่ารู้ว่าเงินอยู่ตรงไหนนะคะก็ไปตรวจสอบบ้านของผู้ต้องสงสัย
แต่ก็ไม่เจอผู้ชายไม่เจอชายคนนั้นนะคะสอบถามญาติก็แจ้งว่าไม่ได้เข้าบ้านมาหลายวันแล้ว
เดี๋ยวตำรวจก็จะติดตามคนร้ายรายนี้ต่อไปค่ะ